ช่วงนี้เริ่มต้นด้วยความคืบหน้า
เหตุการณ์ที่เด็กชายวัยเจ็ดขวบถูกพบเป็นศพนะฮะ
ในสภาพคว่ำหน้าแล้วก็เปลือยกายในห้องพักที่แฟลต์หันศาตึกหนึ่ง
ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
หลายคนสงสารน้องเหลือเกิน นะฮะ
ทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจคุมตัวผู้ชายคนหนึ่งเอาไว้นะครับ
ชื่อนายกันตะพงศ์ แต่เขาปฏิเสธนะ
ตำรวจก็ไล่สืบสวนจากภาพในกล้องวงจรปิดตามจุดเกิดเหตุต่าง
ในพื้นที่โดยระแวกแถวห้องพักที่แฟลต์แห่งนี้นะครับ
แฟลตหันศาตึกหนึ่งเขตเทศบาลนครหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ผู้ชายคนนี้นายกันตะพงศ์นะฮะแต่เขาปฏิเสธยืนยันว่าไม่ได้ทำ
คือตำรวจเนี่ยมีเรื่องของหลัก ฐานที่เป็น พวกภาพจาก กล้องวงจรปิดบัวเก่า ๆเออ ผมดู อยู่
ในช่วงก่อนเกิดเหตุ ก่อนที่เด็กจะถูกพบเป็นศพในห้องน้ำนะฮะ
ในสภาพแบบที่ท่านเห็นนะฮะเปลือยกายแล้วก็นอนคว่ำหน้าอยู่
แต่รออย่างเดียวก็คือรอผลดีเอ็นเอ
นี่เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ และล่าสุดวันนี้ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ
ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ พนักงานสอบสวนส ภ. กินได้ กับข้าว หาดใหญ่
นะครับเป็นชิ้นเนื้อในซอกเล็บของนายกันตะพงศ์
ชายวัยยี่สิบสี่ปีคนนี้ซึ่งตอนแรกเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เด็กชายวัยเจ็ดขวบที่เสียชีวิต
นั่นเท่ากับว่านี่คือหลักฐานสำคัญในการมัดตัวนายกันตะพงศ์นะครับ
นี่คือผู้ต้องหาแล้ว จากผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ต้องหาแล้ว
ตำรวจแจ้งข้อหากับนายกันทพงศ์สามข้อหา
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยปิดบังซ่อนเร้นยักย้ายทำลายศพ
ข้อหาที่สองคือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
และข้อหาที่สามคือนวงเหนียวกักขังผู้อื่นนะครับ
ตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ที่สพหาดใหญ่
ก็ยังปฏิเสธอยู่ บอกว่าไม่ได้ทำ
เขาบอกเขาไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรก็ต่อสู้อะไรคดีกันอะไรก็ว่ากันไป

แต่ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยพี่สาวของนายกันตะพงศ์นะฮะ
นายกันตะพงศ์อายุยี่สิบสี่นะครับพี่สาวอายุยี่สิบห้า
มาเยี่ยมน้องชายที่โรงพักนะครับที่สพหัดใหญ่ นะ
เราได้คุยด้วยนี่นะฮะผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
พี่สาวบอกว่าวันนี้นำยาผู้ป่วยจิตเวทมาให้น้อง
แล้วบอกว่าน้องชายเป็นผู้ป่วยจิตเวทมานานแปดปี
ก่อนหน้านี้เคยเสพยาเสพติดด้วย
เคยไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
แล้วไปต่อที่โรงพยาบาลจิตเวทสงขลารัชนครินทร์
ทุกครั้งที่แพทย์อนุญาต ให้ออกมาได้
ก็ออกมาใช้ชีวิตตามปกติแต่ต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง
นี่นะฮะ ผู้สื่อข่าวของเราที่ไปตามเรื่องอยู่นะครับ
ก็คือคุณนฤทธิบุญนิ่มเนี่ยก็ถามต่อว่าอ้าว
แล้วเขามาอยู่แฟลต์แห่งนี้ได้ยังไงอะ
ลตที่เกิดเหตุที่เด็กเสียชีวิต
แฟลตหันศาตึกหนึ่งในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
ท่านผู้ชมฟังนะฮะพี่สาวบอกว่าที่น้องชายมาอยู่แฟลตที่เกิดเหตุเนี่ย
จนเกิดคดีเนี่ยไปทำร้ายเด็กจนเสียชีวิตเนี่ย
เพราะน้องเนี่ยตอนที่อยู่บ้านนะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
นายกันตะพงศ์เนี่ยชอบขู่ฆ่า แล้วก็ชอบทำร้ายพี่สาวกับแม่
จึงตัดสินใจแยกให้น้องมาพักอยู่ที่แฟลต์แห่งนี้
ส่งน้องมาอยู่แฟลต์แห่งนี้ประมาณหนึ่งปี
เพราะครอบครัวกลัวว่าถ้าเขาอยู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวคนในครอบครัวจะไม่ปลอดภัย
โอ้โห นี่ นี่ฮะ แต่พี่สาวบอกว่านี่ก็มาคอยดูแลอยู่นะ
ส่งข้าวส่งน้ำไปรับยาจากโรงพยาบาลที่หมอนัทเนี่ยเอามาให้น้องชายกิน
แต่ไม่รู้ว่าน้องชายกินยาต่อเนื่องหรือไม่
เมื่อสองวันก่อนเนี่ยนะตอนที่มาเยี่ยมที่แฟลต์
น้องเนี่ยพูดอยู่พี่สาวบอกน้องพูดบอกว่าอยากฆ่าคน
บอกว่ามีคนเนี่ยมาคอยทำร้ายอยู่ พี่สาวบอกก็รู้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงหรอกนะ
แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าน้องเนี่ยจะทำจริงจริงค่ะสุดท้ายเนี่ย
น้องนี่ไปก่อเหตุฆ่าเด็กชายวัยเจ็ดขวบ ซึ่งอยากขอโทษไปยังครอบครัว
พ่อแม่ของเด็กที่เสียชีวิตด้วย ส่วนตัวของน้องชายพี่บอกอยากให้ติดคุกตลอดชีวิตไปเลย
อยากให้รับโทษรับกรรมที่ก่อเอาไว้นะเพราะว่าตัวเธอกับแม่เนี่ยไม่ไหวจะดูแลแล้วเหมือนกัน
เขาเป็น แบบนี้มาแปดปีคือเมื่อก่อนก็มีเสพยาอะไรประมาณนี้ด้วยแต่คือเราจะดูแลห่างเพราะว่าจะให้อยู่ด้วยไม่ได้
ทำท่าจะชกอะไรประมาณถีบประมาณนั้นอะไรค่ะแต่เราก็ออกมาก่อนเมื่อ สองสามวันที่แล้วแต่เขาก็พูดเหมือนว่าเอออยาก

ใช่ใช่เขาพูดคือเราไม่พูดค่ะเวลาเขาอารมณ์แรงคือเขาพูดอะไรเราจะไม่ใส่ใจเราก็รีบเอาเข้านะก็คือเราก็กลับ
นี่ค่ะ คือกลายเป็นว่าน้องฟิตรีต้องมาเสียชีวิตนะฮะ
ซึ่งก็เป็นกรณีศึกษาจริงๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการป่วยจิตเวชเคยเสพยาเสพติดจนหลอนแล้วป่วยแล้วต้องกินยารักษา ถ้าที่บ้านดูแลไม่ได้แล้วปล่อยให้เขาไปอยู่เพียงลำพังคนเดียวในแฟลตอย่างเงี้ย ครับ อ่า
แล้วแฟลตแล้วเขาก็คนอื่นที่อยู่ในแฟลตล่ะ

แล้วบอกก็แต่ก็พยายามมาดูอยู่นะเอาข้าวเอาน้ำมาส่งเอายามาให้ไปรับยาจากโรงพยาบาลมาให้ ซึ่งมันเนี่ยคือคนที่แฟลตมองอย่างนี้เลยคุณเขมสอน อืม ค่ะ
มันคือคนที่แฟลตมองอย่างนี้เลยว่าแบบโอ้โหอย่างนี้มันผลักภาระให้กับสังคมหรือเปล่า
คือถ้าคุณดูแลไม่ไหวเอาจะทำยังไงคำถามอันนั้นคือสิ่งที่ต้องคือทางครอบครัวก็ต้องไปปรึกษาเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แต่นี่ครอบครัวเนี่ยพี่สาวกับแม่เขาเลือกคือโอ้โหอยู่บ้านนี่ถึงขั้นขู่จะฆ่าจะทำร้ายแม่กับพี่สาวไปเช่าแฟลตให้อยู่
ค่ะแล้วยิ่งน้องชายเอ่ยปากว่าอยากฆ่าคนอย่างนี้
เมื่อสองวันก่อนที่มาหา น้องบอกอยากฆ่าคน มีคนแบบเหมือนจะมาตามจะตามทำร้ายเขา
อันนี้ก็น่าจะไม่ปกติควรจะต้องรีบแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้พาตัวไปอะนะ
แล้วก็เกิดเหตุขึ้นจริง คนที่อยู่ในแฟลตนะครับบอกว่าตอนนี้กลัวมากกลัวเหลือเกินว่านายกันตะพงศ์เนี่ยจะกลับมาที่นี่อีก
หลายครอบครัวเขามีลูกเด็กเล็กแดงนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือกลัวว่าผู้ก่อเหตุจะอ้างว่าป่วยอาการทางจิตแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้รับโทษ
แต่ตามกฎหมายยังไงต้องรับโทษนะฮะคือป่วยจิตอะไรคุณก็รักษาเสร็จก็มารับโทษตามกฎหมายตามที่ศาลท่านลงโทษนั่นแหละ
แต่ คนในแฟลตบอกว่าเอ้าอยู่ดีๆเนี่ยญาติบอกอย่างนี้นั่นเท่ากับว่าคุณให้ญาติของคุณที่มีอาการทางจิตแล้วน่ากลัวเหลือเกินมาอยู่ในแฟลตอยู่ร่วมกับคนในสังคมอีกตั้งเยอะแยะไปหมดสุดท้ายมีคนถูกฆ่าจนได้ นี่คือการผลักภาระให้กับชาวแฟลต ฟังเขาหน่อยนะฮะ
มาเป็นภาระที่นี่ใช่ ใช่ เราก็กลัวกลัวหนักกว่าเขาหล่ะถ้าว่าเขามาเปิดแบบเนี้ย แต่ถ้าเขาว่าอยู่ห่างครอบครัวแล้วไม่เป็นไรเลยแต่ว่า คนที่อยู่ด้วยกันน่ะ เด็กอีกเขาชอบมองหางตาอะไรแบบเนี้ยฮะน่ากลัวบางทีมาชวนคุยอะบางทีไม่ใช่คุย แใช่ไหม เหมือน อืม อืม อืมเด็กอีก อืมต่ว่าแต่ก่อนมาอยู่แรกๆอะเขาดีเขาไม่ไม่ใช่แบบนี้ไงเวลาเข้าข้าวนะมาให้เสร็จเขาก็เอามาให้เสร็จเขาก็กลับ
บางทีไม่เชิงก็คุยกับน้องก็เลยทำ
ชาวแฟลตใช้คำนี้น่าจะตรงใจกับคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์

คำว่าผลักภาระให้กับสังคมอย่างนี้

เขาไม่ต้องอยู่บ้านแล้วไปอยู่ที่อื่น
แต่คนที่เขาต้องไปอยู่ใกล้ไง
เพราะว่ากินยาต่อเนื่องหรือเปล่าทางครอบครัวยังไม่แน่ใจเลย
แล้วชาวบ้านนี่ยิ่งไม่รู้เลยนะฮะว่าเขามีอาการอะไรนะครับอ่า
ถามผู้ดูแลแฟลตนะฮะคุณนฤทธบุญนิ่มไปถามผู้ดูแลแฟลต
ว่าเออทำไมถึงให้ผู้ป่วยจิตเวทเนี่ยมาอยู่ร่วมกับคนในแฟลตแบบนี้ล่ะ

แฟลตบอกว่าก็ตอนมาเช่าพี่สาวเขาเป็นคนมาเปิดเช่าไง
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ้าวตกลงที่ให้น้องชายมาอยู่เนี่ย
น้องชายมีอาการแบบไหนอะไรยังไงเพราะพี่เนี่ยเป็นคนมาเปิด
เป็นคนมาจ่ายค่าเช่าอะไรพวกนี้ฮะ
สุดท้ายเนี่ยอยู่มาปีนึงฮะเกิดเหตุการณ์ขึ้นจนได้
นี่ความคืบหน้าวันนี้นะครับสุดท้ายดีเอนเอออกมามัดตัวนะครับ

เป็นกรณีศึกษาจริงต้องคุยกันยาวจริงเกี่ยวกับปัญหาในลักษณะแบบนี้
เพราะว่าหลายข่าวมากนะคะสำหรับผู้ที่ก่อเหตุแล้วก็มีลักษณะประมาณแบบนี้
มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทไม่ยอมกินยาติดยาเสพติดแล้วครอบครัวดูแลไม่ไหว